สวีดัสสวัสดีค่ะ เจอดาวสุภัสรามหาคามินที่ไหน
สนุกสนานที่นั่นแน่นอน วันนี้พาคุณผู้ชมมาบุกมาตะลุย
มันมาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย ว้าย มาชุดอะไรเนี่ย
สงสัยต้องไปถามคนแถวนี้แล้วค่ะว่าตอนนี้ ดาวมาอยู่ที่ไหนแล้ว

ใครกันแล้วเนี่ย
คนค่ะคุณผู้ชมเราจะได้รู้สัก
ทีว่าเรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ยและชุดนี้ชุดอะไร สวัสดี ค่ะสวัสดีครับ พี่หนูมาจากไหนเนี่ย
หนูน่ะมาจากกรุงเทพ แต่ที่เนี่ยที่ไหนคะเนี่ย
ชุมชนไทยยวน ตำบลคูบัว อำเภอเมืองจังหวัดราช ค่ะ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

ส่วนผสมของแป้งต้องเป็นอันนี้แน่นอน

ใช่ค่ะล้อเล่น
สูตรบ่ขายใครนะ ขายเฉพาะลูกสะใภ้

เอาแล้วจะขาย เอ๊ะงงแล้วตอนนี้หนูงงละ

นั่นแหละนั่นแหละนะสวย

เก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่ง จังเลย เออสวย
คนลองชิมอะ
ไปแล้วพี่แมวขอบคุณมากนะ คะขอบคุณ ครับ

เอ้าอะไรล่ะเนี่ย กำนัน นี่เป็น ภาชนะ

สวัสดีค่ะชื่อคุณพี่อะไรคะ

ยกกลีบขึ้นมาแล้วก็หงายอย่างนี้เลย
ไปช้าๆแล้วก็เอากรรไกรตัดปลาย

ที่เอามาซ้อนกันแล้วก็เอาไม้กัด
เสร็จแล้วซ้อนสลับอย่างนี้

เสร็จแล้วเอาไม้กัดนี่ค่ะกด

อร่อยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่

ของเยอะแยะเลยกำนัน
อุ้ย อุ้ยผ้า

นี่แหละของเด็ดของดีผ้าสิ้นตีนจก

เพราะว่าเขาจะต้องจกด้วยคอนเมนต์หมดเลยเนี่ย
ใจคนเม้นปักทีละน้อยละน้อยหาลวดลาย
อันนี้เป็นยกมุกแล้วเขาจะมาต่อตีนตรงนี้ตีนตรง
ลักษณะเหมือนเอาผ้าคนละแบบมาต่อกัน

หมื่นสาม ว้าย ขอ
สองผืนค่ะกำนันหมื่นสาม

นี่จ้าสองผืนนี่จ้าสองหมื่นหก หมื่นหก

เขาจะจกลวดลายคนละแบบ

ว่าแต่เนี่ยดั้งเดิมแบบนี้

เอ๊ะหรือว่าเราต้องไปดูเองว่าเขาทำกันที่ไหน

เผื่อจะได้มีพระสิ้นตีจกเป็นของตัวเอง

เราจะพาไปทำสิ้นตีนจก
แล้วก็ไปทำของดีอื่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ที่ชุมชนบ้านครูบัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
แต่วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
สวีดัสสวัสดีค่ะ

ดับบ้านเรือนเนี่ยเอาไว้กันพูดผีปีศาจ โอ้ ยังไม่ได้พูดอะไรเลยอะ

สำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์